บอกเลยว่าความรักตอนนี้ก็แฮปปี้ดี
หลังจากที่เคยมีปัญหาอะไรกันบ้างมากวนใจอยู่
ตอนนี้กลับมาแล้วหวานกว่าเดิมอีกคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งมีรูปถ่ายคู่กันไปทริปทะลงทะเลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

กักตัวโควิดที่ผ่านมามีเหตุให้งอนกันยกใหญ่
ฝ่ายชายไทม์ไทยค่ะก็ออกตัวเลย
ยอมรับเลยว่าเป็นความผิดของเขาเอง
เผลอไปทำเรื่องที่สาวโฟมไม่ชอบ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็เคลียร์ใจกันไปเรียบร้อยค่ะ
ล่าสุดเจอไทม์ไทยถามหน่อยอัปเดตเรื่องราวความรัก
หลังที่กลับมาคืนดีกันอีกครั้งดูจะหวานขึ้นกว่าเดิมอีก

เพราะว่าแววมาว่าเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วนะคู่นี้
จะมีเรื่องของอาถรรพ์รักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า

เลขเจ็ดไงใช่ไหมหลายคนจะกลัวเลขเจ็ด กลัวอาถรรพ์ตัวเองนะ

ไม่ถึงกับข้อห้ามอะครับคือเหมือนเราต้องคุมสติตัวเองให้อยู่ตัวเองอะไรอย่างนี้

ก็มีอะไรที่ไม่ดีเลยเขาก็จะคอยบอกเราอะไรอย่างนี้ครับผม

ผมรู้สึกว่าผมคุยแล้วรู้เรื่องสุดเหมือนเหมือนเป็นพี่น้องเราคนหนึ่ง
เป็นคนในครอบครัวอะไรอย่างนี้เขารู้ทุกอย่างคือแบบว่าสมมุติผมไปอยู่ในที่สถานที่หนึ่งแล้วเรามองแบบรู้สึกไม่ค่อยโอเค
เรามองหน้าเขาเขารู้แล้วว่าเรารู้สึกอะไร
เราสองคนไม่ได้คุยเรื่องอนาคตอะไรขนาดนั้นคือก็อยู่ไปอย่างนี้แล้วก็สบายใจ
คือคู่นี้เป็นเคมีที่เข้ากันมากๆ แล้วก็เป็นสายฮาคู่กันสุดๆ แล้วก็เป็นคู่กัด เป็นคู่กัด แล้วก็เป็นคู่รักด้วย มันทุกอย่างมันลงตัว มันอยู่มันเหมือนเป็นเพื่อนกันอะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เบื่อ